ปล่อยพลังความสวยกันเต็มที่เลยนะคะ

มาเริ่มที่คนแรกดีกว่าใหม่ดาวิกา
ดูสีหน้าจอ เออคุณผู้ชมค่ะ

คราวนี้มาในชุดเซ็ตสีดำค่ะ
บอกเลยว่าตาร์ทมากเป็นเสื้อครอบตัวจิ๋วกับกระโปรงตัวยาว

บอกเลยว่าทำเอาไฟลุกท่วมทะเลไปเลย
นิ่งไปแล้วมาดูภาพเคลื่อนไหวกันบ้างดีกว่า

วบางมากใหม่เอ้ยลูก
ใส่กระโปรงแบบนี้มันมีลุ้นตรงไหนรู้ไหม
มีลุ้นตรงเส้นบางน้อยที่ผูกเอวคุณผู้ชมค่ะ
บอกไปเลยหุ่นแบบนี้สิบสิบสิบไม่หักค่ะ

คุณผู้ชมไปต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อีกหนึ่งความเซ็กซี่ยายาอุรัสยา

มันดีต่อใจตรงนี้แหละค่ะเนี่ยคุณผู้ชมแค่แช่อยู่ในน้ำ
ถ่ายแบบย้อนแสงแต่ว่าโครงหน้าเนี่ยทะลุความสวยมา
จริงเนาะนะคะภาพวาด
เกินต้านแค่ไหนคุณผู้ชมพี่แบรี่ต้องเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแซวว่า
เลิศพร้อมอะไรนี่ไฟลุกไปด้วยเลย
สุดยอดนะสองคนนี้เออนะคะกินกันไม่ลงนะคะ
แฟนคลับก็ฟินไปเลยกับทั้งคู่นะคะทั้งสาวใหม่แล้วก็ยายาอุรัสยาค่ะ